การหายตัวไปของนักธุรกิจชาวเยอรมันนะฮะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เป็นข่าวที่ชนบุรี
แล้วพอไปเจอพิกัดของสัญญาณมือถือ
ไปอยู่ไกลถึงนู่นเลยไปแบบข้ามจังหวัดนะคะ
แล้วเจ้าตัวจะเป็นตายร้ายดียังไง

บอกว่าขอเถอะใครที่เอาตัวเข้าไปปล่อยเข้ามาเถอะ
ยินดีจะจ่ายเงินต้องการอะไรขอให้บอกเลย
แล้วก็ให้รางวัลนำการแจ้งเบาะแสสามล้านบาทนะ

นักธุรกิจชาวเยอรมนีหายตัวไป
หลังจากที่ไปคุยกับนายหน้าชาวต่างชาติ
ซึ่งก็รู้จักกันไม่นานเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน
ที่เกาะสมุยสุราชเป็นร้อยล้านบาทเนี่ยนะคะ
จอดอยู่ตรงลานจอดรถข้างคอนโดค่ะ
แล้วชาวบ้านเห็นบอกว่ามีผู้หญิงสองคนเนี่ย

ทีนี้คุณผู้ชมดูความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะตำรวจทีมสืบเนี่ย
เขาก็มีการเชิญตัวต่างชาติสองราย
มาพร้อมกับทนายความมาให้ปากคำ
กับพนักงานสอบสวนที่สพนปลือ
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็ยังไม่ยอมให้การใดนะคะ
ยืนยันว่าให้ทนายความเป็นคนจัดการเรื่องนี้
แล้วก่อนหน้านี้มีการเชิญตัวหนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เป็นผู้หญิง

แล้วเธอก็ยืนยันว่าให้ทนายความเป็นผู้ดำเนินการเช่นกัน

นักข่าวของเราจะไม่ได้ข้อมูลอะไรจากคนที่มาให้ข้อมูลเลย

นอกจากนั้นค่ะตำรวจเชิญตัวภรรยาแล้วก็ลูกของนายฮันส์
มาสอบปากคำเพิ่มเติมจะหาจุดเชื่อมโยงไงคะ
ว่าสาเหตุที่นายฮันหายตัวไปมันมีเหตุผลอะไรยังไงหรือเปล่า
ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวหรอกค่ะ

แต่ยืนยันเหมือนเดิมนะว่าสามล้านบาท
ที่จะมอบให้กับคนที่แจ้งเบาะแส

ยังยืนยันเหมือนเดิมค่ะว่าจะมอบให้
เรื่องนี้พลตำรวจตรีธีรชัยชำนาญหมอ
ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนภาคสอง
ก็นำกำลังตำรวจนะคะไปเข้าค้นที่บ้าน
เป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ทีนี้ตอนที่ไปค้นเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไรผิดปกตินะคะ
พอมาตอนค่ำปั๊บตำรวจเจอบ้านอีกหลังนึง
ที่เป็นบ้านต้องสงสัยเหมือนกันอยู่ตรงข้ามบ้าน
หลังที่เพื่อนของ นายฮันสปีเตอร์เนี่ยพามาค้นมาตอนเช้านั่นแหละ ครับ
ตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบค่ะปรากฏว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นบ้านให้เช่า
แล้วก็เพื่อนสนิทของนายฮันส์เนี่ยนะเป็นคนเช่า
ถามว่าเพื่อนคนไหนคนที่มันเคยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
คุณผู้ชมในร้านกาแฟว่านั่งกินกาแฟกับนายฮัน
นายฮันมาถึงก็มานั่งตรงข้ามนี่นี่คนนี้คนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนเช่า
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเชิญเจ้าของบ้านมาสอบถามข้อมูล
แล้วก็ไปค้นในบ้าน บ้านเนี่ยนะเป็นเหมือนกับภูวิลล่า
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่มีครบครันเลย
ตำรวจก็เข้าตรวจค้นบ้านต้องสงสัย
คือกลายเป็นว่าตอนนี้ ไปตรวจภูวิลล่าเนี่ยสองหลังนะ
แล้วก็ไปตรวจที่โชคชัยกาเดนอีกหลังหนึ่ง
เห็นไหมข้างในแบบมีโต๊ะพูโต๊ะสนุกแบบนี้ค่ะ
ภูวิลล่านี่อยู่คนละหมู่บ้านกันกับโชคชัยกาเด้นะ
ใช่แต่ว่าเท่าที่ไปตรวจสอบดูทั้งสามหลัง
ก็ยังไม่ได้พบอะไรที่มันเป็นสิ่งต้องสงสัย

แต่ถามว่าทำไมตำรวจถึงต้องไปตรวจภูวิล่าต่างในหมู่บ้านนั้น
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาเป็นหลักฐานนะครับ
เป็นภาพที่รถของนายฮันส์ได้ขับไป
และไปถึงหมู่บ้านนั้นนะครับ
วงจรปิดเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมหกหก
ก็หลังจากที่นายฮันส์แล้วก็เพื่อนสนิทออกจากร้านอาหารแล้ว
นะครับในซอยบุญสัมพันธ์สิบสองพบรถของเพื่อนสนิท
ได้ขับรถเชฟโรเล็ตครูสสีดำนะ

เบนซ์ เบนซ์ที่เปิดประทุนได้เนี่ยนะฮะของนายฮันส์นะฮะ
ต่อมาภาพจากกล้องหน้าหมู่บ้านโชคชัยกาเดนสอง
ห่างจากจุดที่นำรถไปจอดทิ้งไว้ประมาณสองร้อยเมตร
ก็จับภาพได้เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบสี่นาที
เห็นภาพรถสองคันขับตามกันมาเช่นกันนะครับเป็นภาพต่อเนื่อง
จากนั้นกล้องวงจรปิดจากร้านคาแคร์
อยู่ใกล้กับจุดที่จอดทิ้งรถไว้ประมาณหนึ่งร้อยเมตร
จับภาพได้ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ
ก็จะพบเพียงรถเชฟโรเล็ตครูสสีดำ

คันสีดำขับออกมาคันเดียวนี่คันนี้

แต่เบนส์ของนายฮันส์ปีเตอร์เนี่ย

ซึ่งคาดว่าช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที
ถึง สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที
ของวันที่สี่กรกฎาคม
เป็นช่วงที่นำรถเบนส์ของนายฮันส์มาจอดทิ้งไว้

จะขึ้นรถเชฟโรเล็ตคูสสีดำออกไปหรือเปล่า
หรือจะมีคนอื่นมารับแล้วไปที่ไหนต่อ
อันนี้ข้อมูลสำคัญล่าสุดวงจรปิดที่ตำรวจรวบรวมหลักฐานนะครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคุณนอกจากภาพกล้องวงจรปิดแล้ว
เขาก็ต้องไปตรวจสอบเส้นทางการเงินค่ะ

เพราะว่าเส้นทางการเงินเนี่ยไปเจอว่ามันผิดปกติ
รวมมูลค่าแล้วเนี่ยสองล้านกว่าบาท
ไม่รู้เหมือนกันว่าเส้นทางทางการเงินที่ผิดปกตินี้
จะไปมีส่วนเกี่ยวข้องไปเชื่อมโยง
ที่ทำให้นายฮันสปีเตอร์หายตัวหรือเปล่า

ยังไม่เจอตัวนายฮันสปีเตอร์แล้วก็ยังไม่รู้ชะตากรรมด้วย
เมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชมที่สโมสรตำรวจเนี่ยนะ
ทางด้านผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง
ซึ่งทำคดีนี้นะ ใช่ค่ะก็มาประชุมกันนะ
ตามความคืบหน้าเรื่องนี้เพราะว่า
คือเขามาประชุมกันก่อน แล้วเดี๋ยวทางรองโจ๊ก
ก็จะเดินทางมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้เหมือนกัน
แล้วก็ได้ข้อมูลจากมูลนิธิวินวิน

คนที่พาครอบครัวของนายฮันเข้าไปพบบิ๊กโจ๊ก
ใช่แล้วก็บอกว่าเอ่อ
ภรรยาเนี่ยนะคะคือนางสาวแพทย์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลแบบนี้

นัดกันกับฮันสปีเตอร์สามีนะ
บอกว่ามีลูกค้าจะไปดูที่อยู่ในพัทยาตอนบ่ายโมง
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยขอไปเจอลูกค้าคนสำคัญก่อนนะ
จนเวลามันผ่านเลยไปไง เอ้า ใช่ฮะ
นัดกันแล้วบ่ายโมงจนมาบ่ายสองแล้วเนี่ย
ทำไมอะทำไมสามียังไม่ติดต่อกลับมา
ฝ่ายภรรยาคือนางสาวแพทย์เนี่ยก็ติดต่อไปหาสามี

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนเหมือนกับว่า
ปิดเครื่องเปิดเครื่องสลับอยู่แบบนี้
ส่งกลับมาเป็นภาษาอังกฤษมาหานางสาวแพทย์ภรรยา
บอกว่าอยู่กับลูกค้านะเดี๋ยวโทรกลับ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะตัวนางสาวแพทย์เองบอกว่า
มันมีอะไรแปลกเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงนั้นนะฮะ
บ่ายสองโมงกว่านะครับจนกระทั่งสี่ทุ่มกว่าก็มีข้อความส่งกลับมาอีก
บอกว่าวันนี้จะอยู่กับลูกค้านะคนนี้สำคัญมาก
ต้องดีลกับเขาเซ็นสัญญาให้เสร็จ
ค่ะ งงตรงที่ว่าลักษณะข้อความที่ส่งมา ตัวภรรยาเองก็งง
เหมือนไม่ใช่สามีส่งข้อความอะไรการใช้ภาษาก็แปลก
คุณคิดดูสิวันที่ห้าคือวันรุ่งขึ้นนะ
ยังส่งข้อความมาอีกว่าฉันต้องอยู่กับลูกค้า

แล้วหลังจากนั้นสามีก็ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย

ความสัมพันธ์อะไรทั้งหมดที่ตัวภรรยาเล่าให้ฟังนะ
มันไปโยงกับเรื่องของไอ้กล้องวงจรปิดที่เมื่อกี้เรานำเสนอนะ
ว่าเป็นวันที่นายฮันส์หายตัวไปหรือเปล่า
ขึ้นรถไปกับใครหรือเปล่าหรือยังไงต่อนะครับ

เรื่องนี้ก็ต้องรอทางตำรวจนะ
กังวลใจมากนะว่าคนที่อุ้มสามีไปเนี่ยรู้จักกับสามีใช่ไหม
แต่เรื่องธุรกิจอะไรเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน

เพราะว่าเธอบอกเลยนะเวลาสามีนัดกับเธอเนี่ยเป็นคนเป๊ะตรงเวลา

คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรปกติสามีจะโทรมาบอก
ไม่ชอบให้ครอบครัวเป็นห่วงแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
แล้วตอนนี้เนี่ยครอบครัวบอกเลยนะว่าอยากได้อะไรขอให้บอกเลย
อยากได้เงินเท่าไหร่บอกมาแต่ขอให้สามีกลับมาในสภาพที่ปลอดภัย

ทั้งเรื่องของว่าพบตัวของนายฮันส์ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
ตัวภรรยาเองยืนยันบอกว่าคนนั้นไม่ใช่สามีของเธอ
แต่น่าจะเป็นคนที่แค่หน้าคล้ายหน้าเหมือน
แล้วก็มีรายงานข้อมูลจากชุดสืบสวนนะครับ
บอกว่าหลังจากนำตัวชาวเยอรมันสามคน

เรื่องต้นทั้งสามคนไม่ให้การอะไรที่เป็นประโยชน์เลยนะครับ
แต่จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินในบัญชีผู้สูญหาย
อย่างที่เล่าไปนะฮะบอกว่าเงินถูกโอนออกจากบัญชีหลายครั้ง

แล้วคนที่โอนคุณไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะ
เขาตรวจพิกัดดูอ้าวไปเจอข้อมูลอยู่ที่พนมเป็นที่กัมพูชา
ตอนนี้ตัวพาสปอร์ตของนายฮันเนี่ยยังอยู่ที่บ้าน
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อว่านายฮันยังไม่ออกนอกประเทศ

แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่ใช่จะเป็นเรื่องดีแล้ว
โดยเฉพาะไอ้สิ่งที่พบที่รถนะเนาะ
คราบน้ำยาล้างอะไรในรถของนายฮันส์นะฮะ